เธอเดินเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะ

แล้วเข้ามาจนถึงลานจอดหน้าบ้านหลังนี้
เห็นว่าก่อนอันนี้ไปเล่นกับเด็กคนนึงมาด้วยครับ

ไม่ได้พี่อันนี้พี่จะเดินเข้ามาบ้านหนูเลยไม่ได้นะ
มาจากไหนเนี่ยผมผมดูในกล้องเนี่ยฟอร์มเหมือนฟอร์มมาเล่นกับเด็กแล้วก็เดินเข้ามาอะไรมา
แล้วพี่ก็เดินเข้ามาในบ้านผมเลย
เจ้าของบ้านไม่อยู่แต่เดินเข้ามาในบ้านผมเนี่ยนะ
ทำบ้านทำบ้านอยู่ที่ใช่ใช่

แล้วก็เสื้อเชิดครับอายุน่าจะ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีเดินเข้ามาถึงลานจอดรถของบ้านหลังนี้ครับ
เจ้าของบ้านก็ไปถามว่าเข้ามาทำไม
เห็นเมื่อกี้มันทำฟอร์มเนียนไปเล่นกับเด็กนี่
แต่พอถามไปถามมาเธอตอบไม่ค่อยรู้เรื่องคุณผู้ชมฮะ
แต่เธอหิ้วน้ำยาขัดพื้นไปด้วยนะสีชมพูนั่นน่ะ
แล้วก็เป็นเป็นขวดแกลลอนครับมีฟองน้ำล้างจานด้วย
พอถามไปไม่รู้เรื่องเจ้าของบ้านก็เลยต้องแจ้งรอปภให้มาตรวจสอบ
เพื่อจะแจ้งตำรวจต่อไปครับ
เขาบอกเจ้าของบ้านมาอยู่เดินเข้ามาในบ้านผมเฉยเลย ได้นะพี่ผิดกฎหมายนะครับ ผิดผิดกฎหมายนะพี่ ให้ผมเรียกตำรวจมาเลยไหม คุณมีคุณเนี่ยนะ ต้องขอโทษด้วย
เข้ามาในบ้านผมเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยถือว่าคุณบุกรุกนะ เอามาจากไหนเนี่ย อันนี้น้ำยาพี่ป่ะ ที่ป้าส่งของที่คุณป้า ผมไม่ผมไม่ทราบ เออได้ยังไงนะฮะ ไม่ต้องขอโทษหรอกครับเนี่ย ขอโทษด้วยนะคะ เนี่ยมาไงพี่ไปดูเลยนะมายังไงขับรถอะไรมาเนี่ยเดินเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ทำไมถูกไหม
นี่แหละครับพอผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงปริศนาคนนี้ได้ยินว่าจะโทรแจ้งตำรวจเนี่ย
เธอไหว้ย่อเลยไหว้ย่อแล้วก็หิ้วน้ำยาขัดพื้นเดินจากไปเลยครับ
ท้ายที่สุดก็ยังไม่รู้สาเหตุที่เธอมาถึงที่บ้านหลังนี้นะคุณผู้ชมฮะ

มีพลเมืองดีหลายคนมาคอมเมนต์ในคลิปนี้ครับบอกว่าเคยเจอเหมือนกันนะผู้หญิงคนนี้
เจอในหลายพื้นที่เลยเช่นที่บางกรวยไซน้อยหรือว่าคลองเจ็ดก็มีเหมือนกัน
คนที่เคยเจอบอกว่าเธอ มาอ้างว่าจะขายน้ำยาแต่มาถึงหน้าบ้าน
แต่ก็ไม่ได้ก่อเหตุร้ายอะไรนะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามก็อาจจะต้องให้ตำรวจในพื้นที่
ไปตรวจสอบหน่อยว่าเธอเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรและเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับ